เอาไปดูเรื่องต้องเตือนกันนะครับปั๊มน้ำมันทั้งหลายครับที่จันทบุรีผู้ชายคนนี้ขี่รถเข้าไปเติมน้ำมันสุดท้ายเติมเสร็จชักดาบไม่ยอมจ่ายเงินครับ
นี่ดูนะเออเนี่ยรูปร่างสูงนี่แหละเติมเสร็จปุ๊บเนี่ยไปเลยเอาเข็นมาให้เขาเติมก่อนขอเติมน้ำมันหน่อยนะครับ
ตอนสองทุ่มสิบห้านาทีของวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมาปั๊มน้ำมันอยู่แถวถนนพระยาตรังตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจันทบุรี
จอดรถเสร็จปุ๊บเข็นให้มันเข้าที่เข้าทางก็บอกเด็กปั๊มว่าเติมน้ำมันหน่อย
ผู้ชายสูงๆใส่หมวกแก๊ปแบบนี้แต่ว่าเขาหันลีหันลีหันขวาเหมือนกันโน้ไม่รู้เขามองอะไรลูกแหลกลูกแหลกเหมือนกันนะฮะเป็นรถจักรยานยนต์ Honda Wave สีน้ำเงินไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนคุณผู้ชมนะฮะแต่ไอ้ทะเบียนที่ว่าเนี่ยเขาไม่ติดเนาะแต่เขาใส่ไว้ที่ตะกร้าหน้ารถไม่รู้รถเนี่ยขโมยมาหรือ
พนักงานปั๊มชื่อว่านางสาวเพิ่มภูมิ

ตอนที่เขามานะเขามีพิรุธเหมือนกันนะ

แต่อยากฝากบอกนะมารับผิดชอบเหอะร้อยเดียว

ไม่รู้ว่าดีดหรือไปขโมยรถมาแล้วเนอะ
เพราะว่าแผ่นป้ายทะเบียนก็ไปวางอยู่ตะกร้าหน้ารถ
สุดท้ายเจ้าของปั๊มก็เอาคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อย
เพราะหนุ่มคนเมื่อกี้นะหนึ่งร้อยบาทไปจ่ายซะก่อนที่จะเข้าคุกนะครับ